ดูอาชีพที่จะสร้างรายได้เสริมกันบ้างนะครับ
โดยเฉพาะคนที่ชอบการปัดกวาดเช็ดถูครับ
ชีวิตคนเมืองปัจจุบันนี้เองทำงานก็เหนื่อยแล้วนะครับ
กลับไปบ้านจะปัดห้องกวาดห้องเองก็เหนื่อยเหลือเกินครับ
อาชีพแม่บ้านตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก
แล้วก็มีบริษัทครับเขาจัดทำเป็นบริษัทแม่บ้านออนไลน์
สามารถส่งข้อมูลกรอกข้อมูลได้ผ่านทางออนไลน์

ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงทำความสะอาดเสร็จ
จ่ายแค่หลักร้อยยังไม่ถึงพันนะครับ
เดี๋ยวคุณมาสรีกล่อมแกล้วมีข้อมูลนี้มาฝากกันครับ
ตารางนิ้วของคอนโดพื้นที่รวม สามสิบสอง ตารางเมตร
สะอาดสดใสภายใน สาม ชั่วโมง
ด้วยบริการการทำความสะอาดที่อยู่อาศัยบริการ on demand ของมิสแคลร์แม่บ้านออนไลน์
หลังลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัวและความต้องการลงบนเว็บไซต์
นัดเวลาแจ้งพิกัดเสร็จสับ โอนเงินเรียบร้อย
วันต่อมาคุณแม่บ้านก็จะมาทำความสะอาดถึงที่บ้านเลยล่ะ
ค่ะ เก้าโมงเป๊ะแม่บ้านออนไลน์มาถึงหน้าห้องเลยค่ะ
พับผ้าปัดแป้งกวาดพื้นเช็ดถูล้างทุกมุมที่สกระปรก
ด้วยสองแรงช่วยกันเนรมิตความสะอาด
ไม่นานเกินรอค่ะแต่ถ้าไม่อยากรอก็ฝากห้องไว้กับพี่ๆเขาเลยค่ะ
ฝากห้องไว้กับแม่บ้านออนไลน์แล้ว ช่วงนี้มีเวลาเหลือ
ขอลงไปข้างล่างไปทานข้าวแล้วก็ไปช้อปปิ้งเดินเล่นสักครู่นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวกลับมาค่อยตรวจสอบความเรียบร้อยค่ะ

ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูมาไปกินข้าวแป๊บนึง
ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง จ่าย ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย บาทเช็ค มัน
แต่ถ้าลูกค้าอยากให้ความ สะอาดมากกว่านี้ ก็ต้องกรอกรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนที่จะสั่งงาน Sí.
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ขึ้นอยู่กับปริมาณงานและความยากง่ายของการทำความสะอาดค่ะ
แม่บ้านออนไลน์มีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความขยันค่ะ
เจ้าของมิสแคลร์วัย สามสิบสอง ปีเห็นว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับทุกคน
จึงสร้างธุรกิจนี้ให้มาขจัดข้อจำกัดเรื่องเวลาสำหรับคนเมือง
เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้เวลาไปทำกิจกรรมอื่น
ถือเป็นการเพิ่มเวลาแห่งความสุข
และบริหารจัดการชีวิตได้มากขึ้น
และรับประกันเรื่องของความปลอดภัยทรัพย์สินค่ะ
ในการคัดเลือกแม่บ้านของเรา
เรามีการเหมือนกับส่ง ตรวจประวัติอาชญากรรม
กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ในการ เหมือนกับเทสต่างๆอะค่ะ
รวมถึงการตรวจวัดเรื่องของยาเสพติดและทุกอย่างด้วย

ให้บริการทั้งในกรุงเทพชนบุรีและเชียงใหม่

ขยายธุรกิจแม่บ้านออนไลน์ไปยังหัวเมืองต่าง
เพื่อให้สามารถบริการความสะอาดให้กับลูกค้าได้ทั่วประเทศค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน